แต่ถ้าคิดจะกินเหล้าช่วยเอาอาวุธให้ห่างมือได้ไหม
ล่าสุดที่ขอนแก่นพี่น้องนั่งกงเล่ากันอยู่
แรกก็ชนแก้วกันดีกอดคอกันดี
หลังชักมีดแทงกันไส้ไหลนะคะ
น้องแทงพี่ตายคาบ้านเลยค่ะ
เขาบอกว่าเมาแล้วพี่พูดจาไม่เข้าหูค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ ขอขมาบอกเพิ่นผิดพลาดประการใดก็ได้ ทางดีพี่ก็บอกทางไม่ดีพี่ก็บอก เมื่อฤทธิ์สุราพาไปสุดท้ายทำน้องฆ่าพี่ชายจนได้ นายอดุลวัยสามสิบหกปีขอขมาศพพี่ชายแท้ๆก่อนจะโผล่เข้ากอดญาติหลังพลาดพลั้งใช้มีดจ้วงแทงพี่ชายจน
ปมเหตุเกิดจากนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน
ก่อนจบลงที่การหยิบยื่นความตายให้
เป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกลางดึกวันที่เก้าสิงหาคม
หลังรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่สามสิบ
บ้านทรัพย์เต่าหมู่สิบตำบลอุดมทรัพย์
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจสพอุดมทรัพย์จึงรุดไปตรวจสอบ
พบที่แคร่หน้าบ้านมีศพของนายอุดร
วัยสามสิบแปดปีเจ้าของบ้าน

จนไส้ทะลักเลือดท่วมตัวหน้าสยดสยอง
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
พนักงานสอบสวนค้นหาของกลาง
พบอาวุธมีดปลายแหลมตกอยู่ในพงหญ้า

ใกล้กันพบเหล้าขาวหลายขวดวางไว้เกลื่อนกลาด
จานอาหารกับแกล้มหกกระจัดกระจายล้มระเนระนาด
คาดว่าจะเกิดการต่อสู้กันก่อนจบชีวิต
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวไม่นาน
ได้ความว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายอดุลน้องชายของผู้ตายนั่นเอง
ตำรวจจึงนำกำลังไปล้อมจับเอาไว้ได้
ในสภาพยังไม่ทันส่างเมา
งวยเงียยอมรับว่าลงมือแทงพี่ชายด้วยน้ำมือตนเอง
หลังจากนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
เหตุผลที่ฆ่าก็เพราะรู้สึกว่าพี่ชายพูดจาไม่เข้าหู
จนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
ก่อนจะจบลงที่ใช้อาวุธมีดจ้วงแทง

เดี๋ยวความโชคดีก็ภาพไป เออขอจุดธูปขอขมากรรมเขา ครับ

ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าเฮ็ดไปด้วยความขาดสติ
หลังจนมุมตำรวจนำตัวนายอดุลไปกราบขอขมาศพพี่ชาย
เสมือนว่าตัวเองเริ่มสำนึกผิดเข้าไปนั่งไหว้ขอขมาศพ
ก่อนเดินออกมาสวมกอดญาติเพื่อร่ำลาและแสดงความเสียใจ พี่บอกแล้วทางดีพี่ก็บอกทางไม่ดีพี่ก็บอก อ่าผมเป็นยังผมเป็นยังผมเป็นยังอาจจะเป็นการกอดครั้งสุดท้าย อีก โดนก็จะได้ เอาทน เอา
ศพของนายอุดรกู้ภัยนำส่งผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว
ก่อนมอบให้ญาติรับดำเนินการต่อไป
ส่วนนายอดุลตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แม้จะมีข้อมูลว่ามือมีดเคยผ่านการรักษาอาการทางจิตมาก่อน
แต่ก็ต้องนำส่งตรวจเพื่อเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฤทธิสุรานำพาความตายมาให้อีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครราชสีมานะคะแต่เอาจริงๆอะเมื่อ